ถ้าจะไปย้อนดูสักนิดหนึ่งนะฮะ
ก่อนที่จะมีการแถลง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
ถ้ามีการแถลงตามนัดที่ทางตำรวจบอกนะครับ
แต่ละฝ่ายนั้นก็มีเรื่องของการออกมาอ้างอิง
ซึ่งหลักฐานต่างในคดีที่เกิดขึ้น
ทั้งฝ่ายของครูปรีชาแล้วก็หมวดจรูนนะครับ
เดี๋ยวมาดูหน่อยนะครับว่าจุดเริ่มต้นของคดีนี้

โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือข้อความแรกที่เป็นจุดเริ่มต้น
จนทำให้สังคมได้รู้เรื่องของอดีตตำรวจนายหนึ่ง
ที่ชีวิตต้องพลิกผลันจากคนที่

คือถูกรางวัลแล้วขึ้นเงินไปแล้ว
ได้ไปแล้วสามสิบล้านบาทนะครับ

แต่ว่าต้องกลายมาเป็นผู้ต้องหา

ไปขโมยสลากของเขานะครับ

เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
ได้โพสต์เอาไว้ทางเฟซบุ๊ก
เมื่อห้าธันวาคมปีที่แล้ว
หลังจากทนายสิทธาหรือทนายตั้ม

ขอความช่วยเหลือจากร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล

ขโมยลอตเตอรี่ของครูปรีชาไข้ครวน

เป็นที่รับรู้ของคนในสังคมนะครับ
ก็มีหลักฐานต่างปรากฏออกมา
สื่อสังคมออนไลน์มากขึ้นนะครับ

ก็คือภาพจากเฟซบุ๊คของครูปรีชา
โดยครูได้โพสต์ไว้ว่าตัวเอง
ถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัว

แม่ค้าขายลอตเตอรี่เข้ามาคอมเมนต์ว่า

คือเคยมีข่าวเรื่องว่ามีเจ๊ดำเจ๊ดำเข้ามาเกี่ยวข้อง

ครูปีชาชอบเรียกเจ๊บ้าบินว่าเจ๊ดำ
ซึ่งโพสต์นี้เองก็เลยมีคนสงสัยว่า
เอ๊ะทำไมครูปรีชาเนี่ย
ตอนที่วันที่หวยออก๑พฤศจิกายน๒๕๕๙

ทำไมไม่มาโพสต์เรื่องถูกรางวัลที่หนึ่ง

คือเวลาใครถูกรางวัลอาจจะไม่อยากเปิดเผย

ต่อมาทนายสิทธาก็ได้โพสต์คลิปถึงเงื่อนงำในคดี
โดยมีการกล่าวถึงแชทไลน์
ซึ่งเป็นหลักฐานในการสั่งซื้อลอตเตอรี่
พร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าแชทดังกล่าวนั้นมีจริงหรือไม่
ที่ครูปรีชาบอกว่าเคยสั่งแม่ค้าไว้ให้หาเลขนี้เลขนี้ให้เนี่ยนะฮะ
ระหว่างที่ฝั่งธนายความกำลังตามหาพยานในเหตุการณ์
ระหว่างนั้นก็ได้รับข้อมูลจากผู้ดูแล
แฟนเพจคนเมืองกาล
ว่าพบพยานสองรายที่อยู่ในวันที่มีการซื้อขายลอตเตอรี่
ทางทนายตั้มก็เดินทางไปพบ
ในระหว่างที่พูดคุยกัน
เขาไม่ได้ว่าไม่มีเลขสองหกนี่เลขดังจะเก็บไว้ให้ใครคนใดคนหนึ่ง

เขาพูดว่าเขามีเขามีอยู่ชุดหนึ่ง อ่า
แสดงว่าวันนั้นเนี่ยเขาพยายามที่จะเอาสองหกเนี่ยมาเสนอขายเราแล้ว

แล้วที่เขาไปออกรายการแล้วไปพูดว่าเก็บให้คุณครู
ก็เนี่ยสาเหตุนี้หนูถึงออกมาบอกพี่ทนาย
คือตอนซื้อมัน ห้าห้าโมงเย็นถึงห้าโมงครึ่งเลย

คือเวลามันไม่แน่นอนถูกไหมคือจำไม่ได้

แน่นอนว่าหลังห้าโมงเขายังจะขายเราอีกหนึ่งชุดเลย

ใช่ใช่ใช่อันที่ถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าไม่รู้

สามสิบล้านแต่ปัญหาแบบนี้ก็ไม่เอาอะค่ะ
เออใช่เป็นพี่ก็ไม่เอา

มันเหนื่อยขนาดหนูไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยพวกหนูยังเหนื่อยเลย
หลังจากนั้นนะครับก็ผ่านมาสักกว่าสองเดือนนะครับ
คือช่วงเวลาระหว่างนั้นก็มีพยานหลักฐานความคืบหน้าคดีต่างมาหลายอย่างนะฮะ

นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ก็ได้ออกมาไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก เปิด เผยข้อมูลต่างๆของพยานที่เกี่ยวข้องในคดี พร้อมกับย้ำว่าคดีนี้มีเจ้าหน้าที่รัฐสามคนเข้า ค่ะ
โดยมีหลักฐานยืนยันเป็นทั้งคลิปภาพและเสียง
การส่งทีมงานของเราสี่ชุดเนี่ย ลงพื้นที่ไปตั้งแต่วันที่สี่มกรานะครับ แล้วก็ ทำข้อมูลนะครับตั้งแต่สี่มกรามาจนถึงสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ผ่านมา วันพฤหัส เราจึงได้ข้อเท็จจริงนะครับ หลายหลายอย่างทั้งคลิปวิดีโอนะครับทั้งคลิป ภาพและเสียงนะครับเกี่ยวกับคดีนี้นะครับรวมทั้ง ประจักษ์พยานนะครับ
จากนั้นก็มีเรื่องฮือฮาเกิดขึ้นนะครับ
เมื่อมีคลิปเสียงปล่อยออกมาในสื่อโซเชียลเป็นเสียงสนทนาระหว่างชายคนหนึ่งกับแม่ค้าลอตเตอรี่
พูดคุยกันว่าไม่ได้ถูกรางวัล
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่ามีส่วนคล้ายกับเสียงของครูปรีชา
ไม่นานนักทนายสิทธาก็โพสต์ภาพหลักฐานสำคัญอีกชิ้นหนึ่ง
ก็คือข้อความสนทนาผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์ของป้าบ้าบิน
ในวันที่หกพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ที่พูดคุยลักษณะว่าก็ไม่รู้ว่าใครถูกหวยนะครับ
หลังจากนั้นคดีก็ถูกย้ายไปให้กองปราบ
เจ้าหน้าที่ก็เชิญครูปรีชามาจำลองเหตุการณ์ที่ตลาดเรสซิตี้
โดยครูระบุว่าเดินทางไปตลาดเพื่อซื้อลอตเตอรี่

แล้วก็เอาลอตเตอรี่เนี่ยเหน็บใส่กระเป๋าเสื้อนะฮะตรงหน้าอกนะครับ

อาชิริยะก็โพสต์ภาพเมนูอาหารของครูปรีชา

พร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าครูปรีชาทำไมทานเมนูเดิมสองวันติดกัน

คือครูบอกหวยไปหล่นหายช่วงไปซื้อผักบุ้งอะไรพวกนี้ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้พอไปย้อนดูในเฟซบุ๊กปรากฏว่า
เขาอาจจะทาน เหมือนกันหลายวันก็ได้ก็ไม่ได้แปลกนะเหมือนกัน
ถ้าควรจะทานหลายวันอันนี้คนก็ตั้งข้อสังเกตกันไปนะครับ ค่ะ
กระทั่งไม่นานครับสื่อโซเชียลก็มีการแชร์คลิปเสียงที่สอง
เป็นบทสนทนาของชายคนหนึ่งแล้วก็แม่ค้าลอตเตอรี่สองคน
ลักษณะซักถามกันว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไหม
แต่ชายในคลิปก็ยังยืนยันว่าไม่ถูก
ซึ่งภายหลังก็ระบุว่าอาจทำตกหาย
เนี่ยคุณคลิปที่สองเนี่ยคือมันมีการเรียกสรรพนามนำหน้าชื่อไง
มีอาจารย์แบบนี้แต่ว่าคลิปแรกเนี่ย
อาจจะไม่ได้มีเรียกสรรพนามนำหน้าชื่อแบบนี้
นี่ก็เป็นลักษณะของการเปิดเผยหลักฐานผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะ
ที่ทั้งหลุดออกมาทั้งตั้งใจจะเปิดเผยกันมา
ก็ถือว่าเป็นข้อมูลหนึ่งของคดีนี้นะฮะ
ก็เรียกว่าเป็นคดีที่สลับซับซ้อนกันอยู่พอสมควรว่า

ก็นับถอยหลังแหละอีกสามวันคุณผู้ชมจะได้ทราบในเรื่องนี้ความคืบหน้ากันนะคะ